ก็ยังอยู่ที่ประเด็นหน้าหนึ่งนะคะก็คือเรื่องราวของ
นายทหารทรงธรรมนะคะซึ่งเมื่อวานนี้ก็ได้ประกอบพิธีชาปนกิจศพกันไปแล้ว
หลังจากที่ทางญาตินะคะได้มีการพูดคุยกับผู้ที่รุมทำร้าย
เมื่อวานนี้ค่ะกองพลทหารราบที่สิบห้านะคะก็สั่งจำคุก
นายทหารทั้งหกนายนะคะที่รุมทำร้ายพลทหารทรงธรรมจนเสียชีวิต
นอกจากนี้แล้วนะคะก็สั่งพักราชการทันทีหลังจากที่ตำรวจได้แจ้งข้อกล่าวหาค่ะ
ขณะที่ญาติก็ตัดสินใจชาปนกิจศพภายหลังจากผู้ปกครองนายทหารเข้ามาขอขมา
ญาติของพลทหารทรงธรรมหมุดหมัดตัดสินใจทำพิธีชาปนกิจศพพลทหารทรงธรรมตามกำหนดการเดิมนะคะ
หลังจากที่ผู้ปกครองของนายทหารทั้งเจ็ดนายเป็นนายทหารชั้นสัญญาบัตร สิบนายเอาขออภัย
เป็นนายทหารชั้นใน สิบหก นายนะคะแล้วก็ชั้นสัญญบัตรยศร้อยตรีหนึ่งนาย
ที่รุมทำร้ายพลทหารทรงธรรมจนเสียชีวิตได้เข้ามาขอขมาบิดาและมารดาของพลทหารทรงธรรม
ก็ทำให้ทุกอย่างยุติลงด้วยดี ขณะที่บรรยากาศภายในวัดคงคาวดีอำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราช
มีประชาชนและเพื่อนบ้านที่รู้จักมักคุ้นกับพลทหารทรงธรรมและเพื่อนทหารจากกองพันทหารราบที่หนึ่ง
กรมทหารราบที่ หนึ่งห้าสอง เดินทางมาร่วมงานด้วย โดยพิธีการชาปนกิจศพเริ่มตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาจนถึง สิบห้านาฬิกาเมื่อวานนี้ค่ะ
โดยมีผู้บังคับการกรมทหารราบที่หนึ่งห้าสองเป็นประธานในพิธี ส่วนเรื่องของการเยียวยาครอบครัวของพลทหารทรงธรรมนั้น
ทางผู้ปกครองของทหารทั้งเจ็ดนายได้ทำข้อตกลงว่าจะเป็นผู้รับผิดชอบร่วมกัน ส่วนทางด้านกระบวนการดำเนินคดีนะคะ
ทางกองพลทหารราบที่ สิบห้า ก็สั่งจำขังนาย สิบหก นายจำนวน สี่สิบห้า วัน นายทหารชั้นสัญญาบัตรถูกสั่งจำขัง สามสิบ วัน
ซึ่งการจำขังก็เป็นหนึ่งในบทลงโทษทางวินัยนะคะของทหาร
เป็นการสั่งจำขังเพื่อรอกระบวนการทางคดีอาญาและการทำสำนวนจากตำรวจเพื่อแจ้งข้อกล่าวหา
และทันทีที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาว่าทั้งคนทั้งเจ็ดคนนั้นมีเจตนาและร่วมกันกระทำผิด
ก็จะถูกสั่งพักราชการทันทีและหากสารตัดสินความผิด
ก็จะถูกออกจากราชการทันทีเช่นกันด้วย